มาต่อกันที่ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะคะ
หลังจากกระชากเข็มขัดแชมป์จากสภามวยโลก
แล้วก็กลับมาถึงประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ตอนนี้ถูกจัดอันดับให้เป็นนักชกอันดับหนึ่งในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์แล้วค่ะ
ใช้พิจารณาอันดับนักมวย
ก็ได้ประกาศให้ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
จากทั้งหมด หกร้อยหกสิบเก้า คนค่ะ
ก็เบียดโรมันกอนซาเลสนะคะที่เพิ่งจะแพ้ศรีสะเกษตกมาเป็นอันดับที่สอง
โดยสิ่งที่น่าจับตามองหลังจากนี้นะคะก็คือความนิยมของมวยรุ่นเล็ก

เนื่องจากว่าสิทธิ์อันดับแรกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
มีนักชกชื่อดังแล้วก็หมัดหนักอยู่หลายคน
ที่ตอนนี้รั้งอันดับที่สามของรุ่น
ยอดมวยรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์
เพิ่งจะเลื่อนรุ่นขึ้นมาในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีสองนักชกหมัดหนักนะคะ
ที่เคยชนะน็อกอำนาจวรื่นเริง
พร้อมค่าตัวที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด
เนื่องจากว่าสร้างความประทับใจให้กับโปรโมเตอร์
แล้วก็ผู้ชมที่สหรัฐอเมริกาในไฟล์ล่าสุดที่ผ่านมาค่ะ
แต่ก็คิดว่าตัวเองหมัดหนักกว่า
แต่หากว่าจะมีการจัดไฟล้างตาก็ยินดีค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเจรจา
แล้วก็ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นต้นสังกัดว่าจะตัดสินใจอย่างไร
และถ้าต้องชกกับผู้ท้าชิงคนอื่นก็พร้อมทุกเมื่อค่ะ